ข่าวต่อไปว่ากันด้วยเรื่องชิดสายเบิร์นนะคะ

ปาดหน้ามอเตอร์ไซค์ของนักศึกษา
ชายหญิงคู่หนึ่งที่เขาขี่ซ้อนกันมา
แล้วก็ใช้อาวุธปืนไปยิงนักศึกษาชาย

ก็ถูกนำตัวไปล่วงละเมิดทางเพศ

ตอนนี้เริ่มมีอาการเครียดให้เห็นแล้วนะคะ

ไปดูแลเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
นายพัชรวิเชียนสมจิต
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกาลสินนะคะ

กรณีที่พนักงานสอบสวนสพนามนจังหวัดกาลสิน
ส่งตัวนายทิศนุโถนารัฐหรือว่าชิดสายเบิร์น

ปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของนักศึกษาชายหญิง
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงนักศึกษาชายได้รับบาดเจ็บสาหัส

ขึ้นรถไปล่วงละเมิดทางเพศ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้ชิดสายเบิร์นอยู่ระหว่างฝากขัง
ผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน

พยาบาลเรือนจำก็ได้มีการตรวจร่างกายอย่างละเอียด
แล้วก็ดูแลเช่นเดียวกับผู้ต้องหาทั่วไปนี่แหละค่ะ
ก็มีญาติมาเยี่ยมเป็นระยะระยะเนี่ยนะคะ

เพราะว่าญาติเองไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงชิดสายเบิร์นตอนนี้เริ่มมีอาการเครียดให้เห็นแล้วนะคะ
เกรงว่าชิดจะทำร้ายตัวเอง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการเตรียมนำตัวไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง
หากมีอาการเครียดหรือพบว่ามีอาการป่วย
ก็จะได้จ่ายยาอย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะ
ก็ให้ผู้ต้องขังปฏิบัติตัวตามปฏิบัติตัวตามตามปกติ

แต่เราจะต้องเฝ้าระวังเนื่องจากเป็นคดี สะเทือนขวัญประชาชน
และเป็นผู้ต้องขังมีอาการ ค่อนข้างที่จะเครียด
ก็มีคนที่คอยดูแลเกรงว่าผู้ต้องขังจะทำร้ายตัวเอง
เพื่อไม่ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้น
ด้านนายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่ามราชการจังหวัดกรสิน
เปิดเผยว่าได้สั่งการให้อำเภอนามนนะฮะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเร่งติดตั้งไฟส่องสว่าง

โดยเฉพาะทางเข้ามหาวิทยาลัยครับ
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับชาวบ้านและก็นักศึกษา
พร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องของ
นอกจากนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้กำชับผู้นำท้องถิ่น
เรื่องของการขอใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืน
ที่ต้องมีการสอบประวัติอย่างละเอียดว่า

ไรแล้วก็มีพฤติการพฤติกรรมอย่างไร
เพื่อที่จะอุดช่องโหวไม่ให้นำอาวุธปืนเนี่ย
ไปก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวอีกค่ะ